คราวนี้เป็นพิธีกรอารมณ์ดีนะคะพี่เสนาหอยค่ะ
เชื่อหนักถึงขั้นบอกว่าต้องไปแก้ปีชงนะคะ
มีคนบอกว่าให้นอนลงศพนี่ก็ไปนอนมาแล้วนะคะ
ต้องบอกว่าพี่หอยเนี่ยเขาเป็นสายมูที่แท้จริงค่ะ
แล้วอย่างที่บอกไปนะคะปีนี้ก็คือปีรากานะคะ

สินแสท่านนี้แนะนำให้พี่หอยไปนอนในโรงศพเพื่อต่อชะตาชีวิตอันนี้เป็นความเชื่อเราเคยได้ยินมาเยอะเนาะ

ว่าเราเสียไปแล้วแล้วก็ได้ชีวิตใหม่เออแก้เคล็ดแบบนั้นนะคุณผู้ชม
ซึ่งนะคะพี่หอยบอกว่าไปทำมาแล้วมันก็เป็นเรื่องของความสบายใจล้วนนะคะ
และอีกอย่างตั้งแต่ทำตามคำแนะนำของสินแสค่ะ
ชีวิตก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีอย่างน่าเหลือเชื่อค่ะ

ทุกปีฮะทุกปีเราไปหาสินแสน้อยท่าเรืออยู่แล้ว
แล้วก็เขาก็จะคอยบอกพวกเราว่าเฮ้ยเดี๋ยวปีนี้นะต้องหลังตุดจีนนะ
เอาใบนี้ไปเขาจะมีใบทุกวันเกิดวันแต่ละราศีทุกอันเลย
เราละกาเราต้องทำยังไงอะปีชงปีนี้ต้องไปทำอะไรบ้าง

ต้องเอาใบจากสินแสมาไปไปวัดนู่นวัดนี่
แล้วก็ล่าสุดสุดท้ายเลยคือไปต่อดวงชะตาที่
น่าจะเป็นวัดตะเคียนแถวนนทบุรีหรืออะไรไม่รู้นะฮะ

วัดตะเคียนไปไปนอนในโรงศพเพื่อที่จะจะต่อต่อดวงชะตา
เคาะตั้งนานเนี่ย หลวงพ่อก็มาเปิดตอนคืน นั่นไง
ก็เลยไปไปทำตามที่เขาบอกไปวัดวัดนี้ไปไหว้ องค์นี้
ทำให้เสร็จก็จะได้รับพลังเต็มทั้งปี
เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ แต่เอา
มันทำให้เรามีสติเวลาอยู่ในที่แคบอยู่ในความมืดความน่ากลัว
ทำให้เราก้าวข้ามผ่านสิ่งนั้นไปได้แล้ว
จิตมันนิ่งพอจิตมันนิ่งมันก็จะคิดย้อนไปว่าเราทำอะไรดีมาทำอะไรไม่ดี

แต่ว่าไม่ได้นอนในโรงเป็นนอนแบบบางสกุลเป็นบางสกุลตาย